ไม่รู้เลยไม่รู้ว่าเป็นใครหรอกนะ ไม่รู้เลย จริงๆแล้วก็ไม่รู้ด้วยแต่ไม่ไม่รู้ด้วยว่ามันมันมันจะมีตัวอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกนะ ไม่รู้จริงๆ ก็รู้จากสื่อนี่แหละ
ไม่รู้จักใครสักคนหนึ่งเลยเลยเลยไม่รู้ว่าใครชื่ออะไรบ้างเนี่ยไม่รู้เลยจริงๆ
วิจารณวิทยาของคนฟังก็น่าจะเหมือนกับผมนี่แหละ
สงสัยไหมว่าเอ๊ะนางดำนี่คือป้าบ้าบิ่นหรือเปล่า ป้าก็
รู้จักแม่ค้าหรือว่าใครที่ชื่อนางดำไหมครับที่เกี่ยวกับการขายลอตเตอรี่ที่เมืองกาญ
ครับ นางดำเนี่ยมันไม่มีนะ
คือไม่มีอะนะคนที่ชื่อดำเนี่ยไม่มีอะ

ว่าดำแต่ว่านางดำมันไม่มี
ไม่มีใครชื่อนางดำที่ขายลอตเตอรี่อะนะ
หรืออีกชื่อหนึ่งของเจ๊บ้าบินก็เรียกว่านางดำ
หรือว่าเจ๊ดำเหมือนกันใช่ไหม เจ๊ดำนี่หมายถึงอาจารย์เขาเรียก
เจ๊ดำอาจารย์เขาเรียก ใช่ อาจารย์ปรีชา

คนอื่นก็เรียกเจ๊รัตนพร เจ๊บ้าบิน เจ๊แพนเค้ก